น้องใบเฟิร์นพิมชนกด้วยความเธอสวยคุณขางานก็ฮอต
คนจีบเธอก็เยอะหนึ่งในนั้นคือหนุ่มเพิ่งโสดหมาดอย่างอองตวนนั่นเองนะคะ
คิดว่าอองตวนไปไล่ตามจีบใบเฟิร์นอยู่
แต่ด้วยคำสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของน้องใบเฟิร์นค่ะ

หลายคนก็เลยมองว่าแหมใบเฟิร์นพูดแรงไปเปล่า

ถึงขั้นที่ตั้งกระทู้ขึ้นมาทีเดียวค่ะ
งานนี้ใบเฟิร์นจะรับไหวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือเปล่า

นะคะเป็นว่าแฟนๆสมัยนี้ก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าในความเป็นจริงมันไม่มีอะไร มันก็ดีกว่าเราออกมาแบบโอ้พูดโกหกให้ความหวังหรืออะไรอย่างงี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแรงเหรอคะหนูรู้สึกว่าหนูก็พูดในความเป็นจริงเฉยๆนะคะน่าจะนานาจิตตังก็เกิน

แล้วอะเนาะรู้สึกว่าคนแค่ออกมาพูดในความเป็นจริง
ในทุกคำถามคำตอบเฉยๆแล้วก็เฟิร์นเชื่อว่าทุกคนเข้าใจก็ขอบคุณนะคะสำหรับที่เราเห็นว่าน่า
รักหรือคนจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็ทำงานตามที่เฟิร์น
ได้รับมอบหมายปกติอะค่ะมันไม่มีอะไรจริงมันไม่ต้องไปถึงขั้นรู้สึกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็เหมือนใบเฟิร์นว่าแหละเนาะนานาจิตตังเนาะ
พี่น้องเพราะว่าน้องก็ตอบตรงอะตอบ
จริงที่เกิดขึ้นว่าน้องไม่ได้รู้จักกันจริง
ส่วนอองตวนเขาก็ไม่ได้จีบนะคะก็ตาม
นั้นค่ะ ก็ขอแซวใน ไอ จี หน่อยก็เหมือนคนทั่วไป